เรื่องสลดเรื่องนี้กันหน่อยเป็นเรื่องของผู้ชายสองคนคือผู้ชายสองคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนเดียวกันก็เป็นอดีตสามีกับสามีใหม่นะคะก็เกิดเหตุการณ์ที่รถมอเตอร์ไซค์ของอดีตสามีเนี่ยนะคะขับปาดหน้ารถหกล้อของสามีใหม่แล้วก็เกิดการชนทับศีรษะเสียชีวิตค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะมีทั้งคนขี่กับคนซ้อน คนขี่เนี่ยคือนายธนพลนะคะเฟื่องผลเป็นหลานของนายพิรันผาริการนะคะขี่มาปาดหน้า ปรากฏว่าสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตคาที่นะคะ
เพราะว่าถูกรถหกล้อคันนี้ชนผู้เสียชีวิตหนึ่งในนั้นคือนายพิรันผาริการซึ่งอย่างที่บอกค่ะเป็นสามีเก่านะคะแล้วคนที่ขับรถหกล้อเนี่ยเป็นสามีใหม่
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะคะสามีใหม่คือนายบุญชัยรวดเร็วอายุสามสิบสองปีสามีของผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายสองคนนี้ค่ะก็ขับรถบรรทุกหกล้อมากับ ภรรยานะคะซึ่งเพิ่งคบกันประมาณสามเดือนนะคะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเขาบอกเขาผ่านมานครนายกนะคะภรรยาก็เลยบอกเดี๋ยวแวะเอาเอาเงินกับขนมไปให้ลูกหน่อยลูก
เก่าคือนายพิรันซึ่งนายพิรันเนี่ยตั้งวงกินเหล้ารออยู่ก่อนแล้วพอภรรยาลงจากรถวิ่งเอาของกับเงินไปให้ลูกแล้วกลับมาขึ้นรถเนี่ยนายพิรันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนตามมาค่ะ พอผมไปกลับรถที่หน้าอบตกลับมาเสร็จ แฟนผมรีบวิ่งออกมาขึ้นรถ แล้วมันมันจะวิ่งออกมาตั้งแต่อยู่นู่นแล้วมัน วิ่งไล่ตามแล้วสักพักนึงมันขี่มอเตอร์ไซค์มา อืม ครับ อืมอ่าครับ
นี่คือนายบุญชัยคนขับรถหกล้อสามีใหม่นะคะซึ่งยืนยันบอกตอนนั้นเนี่ย
เห็นนายพิรันเอามีดชี้หน้าเขาเลยตัดสินใจต้องชนค่ะ
ส่วนทำไมนายพิรันถึงได้ซ้อนรถแล้วมาปาดหน้าเขา
เขาคาดว่าน่าจะมาจากความหึงหวง
เพราะที่ผ่านมาเขาเองก็ไม่เคยพูดหรือเคยทะเลาะกันกับนายพิรันมาก่อนเลย
ทีมข่าวไปที่วัดท่าช้างค่ะ
เป็นที่ที่จัดงานศพของนายพิรัน
ก็ไปคุยกับนางสาวมณีรัฐหรือนางสาวหมู

เพราะว่าถึงแม้ว่าเธอกับนายพิรันเนี่ยเลิกกันไปแล้ว
แต่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกอยู่
ส่วนแฟนใหม่เนี่ยก็เพิ่งคบกันไม่นาน
เคยพามาหาลูกสาวแล้วครั้งหนึ่งก็ไม่เห็นมีอะไร
จนกระทั่งมาเกิดเหตุเนี่ยค่ะก็เชื่อว่าแฟนใหม่เนี่ยเบรกรถแล้ว
แต่ว่ารถมันหนักเพราะว่าบรรทุกไส้กรอกมาหกตัน

ขอให้สังคมเข้าใจว่าเหตุการณ์แบบนี้
ไม่อยากให้มีใครเกิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นค่ะ
เขาขี่รถอะขี่รถปาดหน้า

เพราะว่าเสียงเหมือนรถมันคือมันลากไปเลยอย่างเงี้ย
ก็คือเท่านี้พี่ ตะโกนว่าเอ๊ะทำไมไม่เบรกอะไรคือหมายถึงว่าจริงๆ

ไม่อยู่พี่มันเบรกไม่อยู่
ทีมข่าวไปอีกวัดหนึ่งนะคะที่วัดโบดการอ
ซึ่งก็เป็นที่ตั้งศพของนายธนพลไปคุยกับนางสาววิไลลักษณ์หมื่นนาค
ซึ่งเป็นแฟนนายธนพลนะคะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน
ก็ยอมรับว่าเขาเห็นคนเห็นอาเนี่ย
ก็คือนายพิรันเนี่ยเอามีดมาเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว
เพราะรู้ว่าอดีตภรรยาจะมาเธอก็ห้ามแล้วนะคะ
ขอให้อาเนี่ยหยุดเสียใจแล้วมาดูแลลูกแทน
แต่พออดีตภรรยาอามาถึงที่บ้านอาก็เมาด้วยน้อยใจด้วย
ก็เลยมีปากเสียงกับแฟนแล้วก็ขี่รถไล่ตามเขาไป
แต่เธอเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเจตนาชนค่ะ
ล่าสุดตำรวจสพเมืองนครนายกแจ้งข้อกล่าวหา
นายบุญชัยเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ส่วนหลักฐานที่เป็นกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์
มีเสียงอดีตภรรยาผู้ตายที่คอยห้ามที่บอกว่า
แล้วสามีใหม่เนี่ยก็บอกว่าเหยียบเลยนะ
ตรงนี้ย้อนแย้งกับคำให้การซึ่งมัดตัวผู้ต้องหาแน่นค่ะ